ครับเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์ที่เราตามกันมาสองวันแล้วนะ
เหตุการณ์ที่นครสวรรค์นะครับที่มีพ่อตาคนหนึ่งยิงลูกเขย
เสียชีวิตแล้วแกก็หลบซ่อนตัวอยู่ในบ้านของตัวเองเนี่ย
แหละไม่ยอมให้ตำรวจเนี่ยเข้าไปจับกลุ่มตัวพ่อตา
คนนี้อายุแปดสิบเจ็ดนะฮะ คือเมื่อวานบอกว่าแปดสิบเอ็ดใช่ไหม ใช่ค่ะ
แต่ว่าแกแจ้งเกิดช้าค่ะอายุจริงเนี่ยแปดสิบเจ็ดนะคะ
ไปตรวจสอบกันเรียบร้อยแล้วนะฮะแปดสิบเจ็ดไม่น่าเชื่อ
ขังตัวเองอยู่ในบ้านเนี่ยสี่สิบชั่วโมง แต่ด้วยความที่มีปืนอยู่ด้วย
เจ้าหน้าที่ก็ไม่กล้าที่จะบุกเข้าไปก็ต้องใช้วิธีการเกลี้ยกล่อมเจรจา
สุดท้ายวันนี้ให้ลูกสาวกับหลานสาวเข้าไปช่วยเจรจาเกลี้ยกล่อมนะฮะ
แล้วก็ยอมออกมามอบตัวแล้วนะครับท่านผู้ชมครับค่ะ
ไม่มีความสูญเสียความรุนแรงอะไรเกิดขึ้นนะครับ
นี่เป็นเหตุการณ์ตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะต่อเนื่องกันมาตั้งแต่นู้นอะนะเย็น

แกก็อยู่ในบ้านของแกเนี่ยนะครับที่อำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์
ไม่ยอมออกมามอบตัวมีปืนด้วยปืนที่ใช้ยิงลูกเขยเสียชีวิตนี่แหละนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็พยายามเกลี้ยกล่อมทุกวิถีทาง
เมื่อคืนนี้ก็ปิดล้อมอยู่ทั้งคืน
สุดท้ายวันนี้ให้ลูกสาวกับหลานสาวไปช่วยเจรจาเกลี้ยกล่อมให้

เป็นลูกรักเป็นหลานรักด้วยสองคนนี้ค่ะ

ปู่เทียบนะปู่เทียบนะครับ
ในเทียบโชธช่วงอายุแปดสิบเจ็ดปีนะครับ
ใช้ปืนจุดสามแปดยิงนายบัลลังไกรญาติอายุสี่สิบสองที่เป็นลูกเขยจนเสียชีวิต
คือแกบอกว่าลูกเขยมาเอาเงินแกไปนะเก็บไว้เจ็ดพันบาทเอาเงินแกไป
เดี๋ยวจะเล่ารายละเอียดให้ฟังนะฮะตามคำสารภาพนะฮะ
ดูช่วงเวลาที่ปู่เทียบลงมาจากบ้านก่อน
บ้านหลังนี้ปิดอยู่สองวันปิดล้อมอยู่สองวัน
ข้างในนี่มืดตึ๊บเลย ครับ ใช่ค่ะก็ตัดไฟด้วย
ก็เหมือนกับกดดันให้ปู่เทียบยอมมอบตัวนั่นแหละ ถูกต้อง
ต้องเอาเตียงเอาเปรย์พยาบาลไปรับแกออกมา
แต่บางคนก็บอกโอ้โหแปดสิบกว่าไม่น่าเชื่อ นั่นน่ะสิ
ชั่วโมงกินอะไรอยู่ยังไงซ่อนตัวอยู่ในนั้น
แกอยู่ของแกได้นะ เดี๋ยวแกจะบอกว่าแกอยู่ได้ยังไง
ค่ะนี่นะคะแกออกมาแล้วนะคะ ครับ
เจ้าหน้าที่ก็ ปิดล้อมอยู่ก็ ต้องระวังกันแบบเต็มที่ฮะ
เพราะว่าผู้ต้องหามีปืน แม้ว่าจะอายุ แปดสิบเจ็ด แล้ว
แต่ว่านี่คือผู้ต้องหานะครับผู้ต้องหาคดีฆ่าคนตายนะฮะ
ที่เหลือจะมีเหตุมีผลจะหักล้างยังไงก็ต้องไปว่ากันต่อในชั้นศาล
แต่เอาตรงนี้ก่อนตอนที่แกยอมลงมาจากบ้านเนี่ย
นี่ครับ เทียบก็ไปโรงพยาบาลก่อนนะครับ
ปู่เทียบก็คือ คนที่ผมขาวๆผมงอกๆเนี่ยฮะ
ก็มีเปรย์ของเจ้าหน้าที่มาเนี่ยค่ะ ก็ขึ้นเปรย์ไปเลย ครับ
สภาพก็อิดโรยนะคะ ใช่ครับ นี่คือปู่เทียบนะฮะ
เพราะว่าสองวันที่ผ่านมาเนี่ยเราไม่ได้เห็นหน้าแกเลยนะ
จากภาพที่ลูกหลานเขาให้ผู้สื่อข่าวของเราดู
นี่คือปู่เทียบนะครับออกมาจากบ้านแล้วนะครับทุกผู้ชมครับ
คือแกเข้าใจผิดหรืออย่างไรเนี่ยว่าลูกเขยเนี่ยมาแอบขโมยเงินไป
ก็เลยยิงเขาเสียชีวิตนะครับบ้านอยู่ที่อำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์นะครับ
ปู่เทียบนี่ไม่ยอมมอบตัว ลูกหลานหรือว่าญาติญาติก็กังวล
คือนอกจากจะกังวลว่าเอ๊ะแกจะยิงต่อสู้อะไรกับตำรวจหรือเปล่านะ
จะทำร้ายตัวเองจะคิดสั้นหรือเปล่าสุดท้ายยอมออกมานะฮะ
ก็ต้องนำขึ้นรถพยาบาล ไปปฐมพยาบาลไปดูอาการ เรื่องร่างกงร่างกายก่อนนะครับ
แต่คดีก็ต้องดำเนินคดีนะฮะเพราะว่าแกฆ่าคนตายนะครับปู่เทียบ
นี่พาขึ้นรถพยาบาลออกไปแล้วช่วงบ่ายที่ผ่านมานะฮะ
คนที่ไปลุ้นตั้งแต่โอ้โห คืนก่อนก็โล่งใจนะคะ

เรื่องของดำเนินคดีก็ว่ากันไปตามขั้นตอนของกฎหมาย
แต่แกออกมาหลายคนบอกว่าก็ดูแกถึงแม้จะอิดโรย
แกยังยืนคุยกับเจ้าหน้าที่ได้อยู่สักพักนึงเลยนะ
วันสองคืนนะนะก็อย่างน้อยก็ไปว่ากันต่อในเรื่องคดีความเพราะว่า
แต่มันก็อย่าให้สูญเสียอะไรมากกว่านี้เลยนะครับลูกสาวกับหลานสาว
หลานสาวอายุสิบแปดปีนะครับเป็นทั้งลูกแล้วก็หลานที่ปู่เทียบแกรักมาก
โล่งใจของทุกคนนะฮะที่ติดตามเหตุการณ์แล้วก็ข่าวสารเรื่องนี้นะครับ หลังจากนั้นตำรวจก็ควบคุมตัวในเทียบโชติช่วง ไปสอบปากคำ

ต้องลงมาดูคดีนี้เองเลยนะฮะ

หลังจากเจ้าหน้าที่พาไปตรวจเช็คอาการเรียบร้อย
ก็ต้องเอาปู่อาปู่มานั่งมาคุยกันหน่อย
เหตุการณ์มันเป็นยังไงล่ะวันนั้นนะครับ
ก็ถามนะฮะปู่เทียบนะครับปู่เทียบเนี่ยคือดูแล้วเนี่ย
ยังดูแกก็ไม่ได้เป็นอะไรนะยังดูแข็งแรงปกติดี
ไม่ได้หลับไม่ได้นอนมาเกือบสี่สิบชั่วโมง ใช่แปดสิบเจ็ดอายุเยอะแล้วนะคะ
แบบนี้ถือว่าโอ้โหแรงเยอะมากนะ เออนะฮะ

ท่านผู้ชมครับจากการให้ปากคำกับตำรวจของในเทียบโชธช่วงอะ

ในเทียบเนี่ยให้ปากคำอ้างไว้อย่างนี้
คือแกยืนยันว่าลูกเขยเนี่ยก็คือนายบัลลังไกรญาติ

ขโมยเงินของแกไปจริงบอกว่าขโมยเงินไปเจ็ดพันบาท
ไม่ใช่แค่สามพันบาทค่ะเมื่อวานตามข่าวเบื้องต้นก็คือ
ในเทียบเนี่ยเก็บเงินเอาไว้ในกล่อง เจ็ดพัน บาท
พอจะมาเอาเงินเนี่ยหยิบดูเอ้ามันหายไปสามพันบาท
แต่วันนี้ในเทียบสารภาพนะครับในการกล่าวอ้างกับตำรวจ
บอกว่าเงินหายเจ็ดพันบาทนะฮะแล้วคนที่เอาไปเนี่ย
วางแบงค์เอาไว้สองร้อยแบงค์ร้อยสองใบอะนะวางไว้สองร้อยเอาไว้ให้ดูต่างหน้า
จากเจ็ดพันเหลือแค่สองร้อยนะครับซึ่งในเทียบเนี่ยเขายืนยันว่า
คนที่เอาไปคือลูกเขยแน่ลูกเขยก็คือนายบัลลังไกรญาติ
อายุสี่สิบสองที่แกยิงเสียชีวิตนะครับถามว่าทำไมนะ
แกบอกว่าเพราะลูกเขยคนนี้ชอบมาขโมยเงินของแกบ่อย
พอคราวนี้มาอีกแกก็โมโหนะฮะ
เพราะเงินนี้เนี่ยไปเก็บมาจากค่าเช่าที่นานะ
คือแกซื้อนาไว้เยอะมีอยู่ห้าสิบไร่ก็ให้เขาเช่า
ได้เงินมาจะเก็บเอาไว้จ่ายค่าเทอมให้กับหลานสาวที่แกรัก
หลานสาวอายุสิบแปดที่วันนี้มาช่วยเจรจาเกลี้ยกล่อม
ก็ไปถามลูกเขยในเทียบยืนยันว่าไปถามดี
บอกเอาเงินไปไหมแต่นายบัลลังเนี่ยโกหกไม่ยอมรับ
ก็เลยโมโหที่ทำนิสัยแบบนี้อีกแล้ว
แล้วเงินนี้เนี่ยจะเอาไว้จ่ายค่าเทอมให้หลานยังมาเอาไปอีก
เลยไปหยิบปืนสั้นมายิงใส่ลูกเขยจนเสียชีวิต
นี่คำสารภาพกล่าวอ้างของทางผู้ต้องหานะครับ
มันลักเงินไป นี่เงินเจ็ด มือเออเจ็ดพัน เจ็ดพันมันทิ้งไว้สองร้อย มันลักเกินไปเอาตังค์ เจ็ด เจ็ดพัน ทิ้งไว้สองร้อยเอาไปหกพันแปด เอาเอาใบเจ็ด
ทางไป อีสองร้อยนี่มัน เอาไปแล้วเอาสองร้อยมาแทน
เอามา เอาดูต่างหน้า เอามาไว้บน
หลังตู้นะ หลังตู้
เย็น แล้วมันก็เอามาแสนอีกกันเจ็ดพัน อ๋อ เอาเจ็ดพันไปแล้วสองร้อยไปวางแทน อ่าผมก็คิดว่าสองร้อยเท่ากับเจ็ดพัน แล้วก็ทำกี่ครั้งนั่นแหละเขาทำหลายครั้งไหม

ไม่มาก ห้าร้อย เหรอ

บ้างเขาเขาเคยทำร้ายคุณตาไหมเขาเคยมา
การสารเสริญพิพากษาเขาถามก็คุณตาก็พูดตามความจริง
นะครับ โทษหนักจะเป็นเบา ถ้ามีโทษจำคุกหรืออะไร
ก็ติดไม่นานหรอกเชื่อผมเถอะต้นตาก็เป็นคนดีนะ
สร้างความดีมาโดยตลอดแล้วก็ไม่เคยทำร้ายใคร ไม่เคย
นี่ครับทุกผู้ชมครับ ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทางผู้ตายด้วยนะ
ในบัลลังไกรญาติอายุสี่สิบสองลูกเขยของในเทียบนะเพราะว่าเขาก็ไม่สามารถมาชี้แจงอะไรได้แล้ว
แต่ว่าในเทียบผู้ต้องหาเนี่ยเขาอ้างว่าอย่างนี้นะครับ
ในเทียบเนี่ยบอกว่าพอยิงลูกเขยเสร็จเนี่ยนะฮะ

ซึ่งก็ใช้ชีวิตตามปกติอยู่ในบ้านนี่แหละนะ

ทั้งคืนแล้วก็เมื่อวานนี้อีกทั้งวัน

แกบอกก็ใช้ชีวิตตามปกติ

ในเทียบบอกกับตำรวจนะครับท่านผู้ชมครับ
การใช้ชีวิตในบ้านของในเทียบ

เทียบแกบอกว่าแกมีไข่ไก่อยู่ยี่สิบฟอง

มีตุ่มน้ำอยู่สองตุ่ม แล้วนี่ครับท่านผู้ชมคุณเห็นมาสอน
แกมีเตาแก๊ส ตัดไฟก็ไม่เป็นปัญหาสำหรับการหุงหาอาหารในบ้าน
ก็ทีแรกตำรวจตัดไฟแล้วแกตะโกนออกมาใช่ไหมบอกเปิดไฟเปิดไฟตัดทำไมจะทำกับข้าว
บอกไม่เป็นไรฮะมีเตาแก๊สอยู่

นี่ถ้าตำรวจไม่ตัดไฟนะ

แต่ก็ไม่เคยตั้งใจที่จะทำร้ายอะไรใครนะครับ

ถามว่าทำไมต้องปลาออกไปไม่ได้หวังจะทำร้ายเจ้าหน้าที่หรือว่าจะตอบโต้กลับ
แต่มันแสบตา ไม่รู้จะทำยังไงมันอยู่ในบ้านก็ต้องจับมันโยนออกไปนะครับ
ไม่คิดจะยิงต่อสู้อะไรกับตำรวจเลยนะถ้าจะยิงก็ยิงแต่โจรนี่แหละ
อันนี้ปู่เทียบเขาบอกนะครับ แล้วก็ยอมรับว่าพอก่อเหตุไปแล้วเนี่ย
ก็เสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น
ไม่ได้อยากให้เรื่องราวเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้เลย
นี่คือสิ่งที่ในเทียบโชดช่วงบอกกับตำรวจนะครับ
ขณะที่ทางตำรวจนะครับภูมิครับการตำรวจภูทรจังหวัดนครสวรรค์
บอกกับเราว่าตลอดเวลาของการปิดล้อมบ้านของในเทียบ
วันสองคืนสี่สิบชั่วโมงได้เนี่ย
ยืนยันว่าในเทียบไม่ได้ยิงตอบโต้ตำรวจออกมาเลยนะฮะ
เพราะว่าตำรวจบอกว่ามันมีข่าวออกไปจากสื่อบางสำนัก
บอกว่าผู้ต้องหาคือในเทียบเนี่ยเขาใช้ปืนยิงโต้ตอบยิงโต้ตำรวจออกมาด้วย
ยืนยันว่าไม่มีนะการจับกลุ่มครั้งนี้เป็นการจับกลุ่มได้โดยละม่อม
เป็นการเจรจาแล้วผู้ต้องหาก็ยอมออกมามอบตัว
ไม่มีความสูญเสียอะไรเกิดขึ้นไม่มีใครบาดเจ็บ
ส่วนเรื่องของคดีนะครับ ทางคดีความเนี่ยตอนนี้ตำรวจนะครับ
ก็จะต้องให้ในเทียบเนี่ยพักผ่อนให้มีเรี่ยวมีแรงมากขึ้นกว่านี้ก่อน
เนื่องจากอายุแกก็เยอะนะครับเดี๋ยวจะสอบปากคำอย่างละเอียดเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่ง
เมื่อสักครู่ที่ท่านฟังเนี่ยคือการสอบปากคำเบื้องต้น ค่ะ นะ แล้วก็จะต้องนำตัวส่งสารจังหวัดนครสวรรค์
คาดว่าจะเอาไปส่งภายในวันเสาร์นี่แหละนะครับ
ตำรวจแจ้งข้อหาเบื้องต้นคือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับ
ส่วนเรื่องอาวุธปืนตรวจสอบแล้วเป็นปืนมีทะเบียน
ก็คือทะเบียนชื่อของในเทียบโชธช่วงนะถือว่าปืนเนี่ยถูกต้องตามกฎหมาย
ทีนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับศาลว่าท่านจะพิจารณาว่าจะให้ประกันตัวหรือไม่อย่างไรสำหรับในเทียบ
นะข้อหาที่แจ้งคือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะฮะ
ลูกสาวของในเทียบนะครับซึ่งก็คือภรรยาของนายบัลลังผู้ตาย
วันนี้ก็เปิดใจกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะฮะ
คุณนฤทธิบุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับ
เธอบอกว่าก็ไม่คิดเหมือนกันว่ามันจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
ที่พ่อเนี่ยจะมายิงสามีเสียชีวิตแต่ก็ไม่ได้โกรธพ่อนะ
ที่พ่อทำลงไปนะแต่ว่าเรื่องที่เกิดขึ้น
ถามว่าสามีไปขโมยเงินพ่อจริงไหมเธอบอกว่าเธอก็ไม่รู้เหมือนกัน
แต่คิดว่าไม่น่าจะเป็นไปได้นะพ่ออาจจะจำผิดหลงลืมหรือเปล่า
เพราะพ่อก็อายุมากแล้วแปดสิบเจ็ดปีแล้วจะเก้าสิบแล้ว
ตอนนี้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันก็เสียใจนั่นแหละที่สามีเสียชีวิต
แต่อีกมุมนึงมันก็สงสารพ่อที่ต้องเป็นผู้ต้องหาต้องติดคุก
เดี๋ยวจะเตรียมหลักทรัพย์ต่างไปขอประกันตัวนะ
ส่วนที่เหลือก็เป็นเรื่องของการต่อสู้คดีในชั้นศาลอะไรก็ว่ากันต่อไป
เพราะตอนนี้ก็เชื่อว่าพ่อเนี่ยก็คงรู้สึกผิดแล้ว

เห็นคุณพ่อหรือคุณตาบอกว่าที่ทำไปเพราะว่าลูกเขยเป็นเขาไปยืนสามี อันนี้
อันนี้ก็ไม่ทราบเพราะเขาไม่ค่อยบ่อยบอกใคร

ว่าจะออกไปทำงานเนี่ยจะกลับมาทิ้งก็สี่ห้าทุ่ม
ก็อยากจะให้

อืม
ให้ทำใจดีดีแต่ที่อยากสงสารแกคือกลัวแกแก
ต้องกินยาไง ค่ะ
นี่คือลูกสาวที่ในเทียบเขารักมากแล้วไปช่วยเจรจา
ซึ่งอีกคนนึงก็คือหลานสาวที่ในเทียบรักมากที่ไปช่วยเจรจา
ก็คือลูกสาวของผู้ตาย ค่ะ นะแล้วก็เป็นหลานสาวของผู้ต้องหานะครับ
อายุสิบแปดปีนะครับเป็นหลานสาวถ้าตามศักดิ์ก็คือเป็นหลานตา
นะ คือแกบอกว่าหลานสาวเนี่ยบอกว่าตาเนี่ยแกบอกว่า เงินค่าที่นาต่างค่าเช่าเนี่ยเวลาเก็บเงินได้เนี่ย
จะเอามาให้เรียนหนังสือนะเพราะฉะนั้นเธอก็ตกใจมากกับเรื่องที่เกิดขึ้น
แล้วก็สงสารพ่อด้วยที่ต้องมาเสียชีวิตแต่ก็สงสารตามากเหมือนกัน
ที่ต้องมาติดคุกเพราะที่ผ่านมาตานี่แหละ
เป็นคนส่งเสียค่าเล่าเรียนให้กับเธอ
ตั้งแต่ยังเด็กจนตอนนี้อายุสิบแปดแล้วนะเรียนมหาวิทยาลัยแล้ว
คือดีกับเราขนาดไหนส่งก็แบบ
เวลาจะขอแบบไปจ่ายค่าเทอมอย่างนี้ค่ะเขาก็จะให้เอามาจ่ายตลอด
ว่าจะไปจ่ายที่มหาลัยค่ะ
แต่สุดท้ายแล้วนะคะเหตุการณ์นี้ก็เป็น
ความสูญเสียของครอบครัวเพราะคนหนึ่งก็คือถูกยิงเสียชีวิตส่วนอีกคนนึงปู่เทียบก็ต้องถูกดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมาย
ข้อหาฆ่าคนตายอะนะคะ แต่ว่าทีนี้ค่ะ
ข่าวของปู่เทียบที่เป็นข่าวใหญ่ข่าวดังก็เพราะว่าสี่สิบกว่าชั่วโมง ครับ
หลังจากปู่เทียบก่อเหตุยิงลูกเขยตายเก็บตัวอยู่ในบ้านไม่ยอมออกมามอบตัว
เจ้าหน้าที่เกลี้ยกล่อมหลายอย่างตั้งแต่เมื่อวานนี้ที่เรานำเสนอข่าวไป
พยายามตะโกนพูดคุยผ่านไมโครโฟนผ่านเทรโคงทั้งร้องเพลงให้ฟัง
ให้คนใกล้ชิดคนในครอบครัวมาเกลี้ยกล่อมลูกชายมายังไม่ยอมออกมามอบตัวเลยนะคะ

อย่างที่คุณภาคภูมิเล่าไปว่าสุดท้ายกว่าจะยอมออกมามอบตัวเนี่ย
ก็คือต้องให้ลูกสาวและหลานสาวที่ปู่เทียบรักมากมาเกลี้ยกล่อมถึงจะยอมออกมา
ทีนี้ค่ะเราอยากให้คุณผู้ชมได้ย้อนกลับไปดู
ช่วงการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่
เกลี้ยกล่อมเพื่อให้ปู่เทียบยอมมอบตัวนะคะ
เดี๋ยวค่อยไล่เรียงดูเลยค่ะ

พ่อจะเอาอะไรไหมเดี๋ยวผมไปซื้อให้

พ่อเป็นไงบ้าง

เสียงแรกนะคะที่ตะ
โกนถามว่าลุงอยากได้

กล่อมเสียงที่สองที่บอกว่า

ผมหน่อยก็คือเสียงของลูกชายคน
เล็กชื่อว่านายประที

กล่อม เนี่ยค่ะตามที่ได้ยินเสียงเลย
แต่ว่าปู่เทียบก็คือคุณพ่อของนายประทีพไม่ไว้ใจใครเลยนะคุณผู้ชม
ไล่ลูกชายคนเล็กไล่ตำรวจให้กลับไป แล้วก็ขอให้ต่อไฟให้หน่อย
จะได้ทำกับข้าวกิน ลูกชายบอกเลยว่าได้ยินเสียงพ่อตอบกลับมาแบบนี้เนี่ยนะ ครับ
น้ำตาซึมเลยนะคะ เป็นห่วงอายุแปดสิบเจ็ดแล้วปู่เทียบที่อยู่ในบ้าน
แล้วก็เป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงด้วยนะคะอายุเยอะมีโรคประจำตัว
พลตำรวจรีพีรพงศ์สุขภัยบูลผู้กำกับการตำรวจภูทรจังหวัดนครสวรรค์
ก็เดินทางมาประเมินสถานการณ์วางแผนกันเตรียมจะบุกเข้าไปในบ้าน
เมื่อสักครู่นี้ภาพเช้ามืดแล้วก็ค่อยสว่างขึ้นสว่างขึ้นตามภาพนี้
ฝ่ายปกครองมากันหมดเลยนะคะกระจายกำลังปิดล้อมพยายามจะเกลี้ยกล่อมก่อน
ก็ให้นายประทีบลูกชายไปคุยอีกรอบนึงแต่ปู่เทียบก็คือเหมือนกับต่อว่าลูกชายด้วย
บอกลูกชายเนรคุณหรือยังไงให้ตำรวจมาพังบ้านพ่อหรือยังไง
เปิดหน้าต่างออกมาดูนะคะเปิดหน้าต่างออกมาแต่ขอให้ต่อไฟฟ้าให้หน่อย
ก็เกลี้ยกล่อมกันอยู่อะเนี่ยเปิดหน้าต่างออกมาแบบนี้
แต่คุณผู้ชมเห็นไหมคะมีควันมีควัน
ตำรวจใช้ยุทธวิธีเกลี้ยกล่อมก่อนแล้วตัดสินใจใช้แก๊สน้ำตา
ใช้ระเบิดควันก็เลยเห็นควันอยู่ตรงนี้ค่ะ สิบเจ็ดลูกนะ แต่ นี่แกเปิดหน้าต่างแล้วก็ปิดไปนี่ โอ้โห
ปู่เทียบแกไม่ยอมแพ้ แกโยนแก๊สน้ำตากลับออกมา แกโยนกลับออกมาตำรวจก็พยายามตะโกนกดดันต่อก็ไม่เป็นผลค่ะเดี๋ยวไปดูภาพจังหวะนี้ ครับ โยนออกมาหมดเลยเหรอ
โอ้โหนี่ค่ะปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่นะคะกว่าสี่สิบชั่วโมงนะคะ
เดี๋ยวเราสรุปให้ดูแบบนี้ค่ะว่าการล้อมจับปู่เทียบเนี่ยตั้งแต่ก่อเหตุจนกระทั่งออกมามอบตัว
มีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะเริ่มตั้งแต่แปดธันวาคมช่วงสามทุ่ม
ก็คือปู่เทียบเนี่ยยิงลูกเขยจนเสียชีวิตครับ
หลังจากนั้นหลบหนีขึ้นไปบนบ้านแล้วปิดประตูไม่ยอมมอบตัว
เจ้าหน้าที่ก็เข้าปิดล้อมนะคะเพื่อที่จะเจรจาเกลี้ยกล่อมให้ปู่เทียบมอบตัวแล้วก็ตัดไฟฟ้าในบ้าน
ธันวาคมนะคะคือข้ามคืนนะคะเจ็ดโมงเช้าตำรวจระดมกำลังปิดล้อมบ้าน
ให้ลูกชายมาเจรจาเกลี้ยกล่อมจนเนี่ยตำรวจร้องเพลงได้ยินไหมคะ

ลูกชายของปู่เทียบเอาเข้ากล่องไปให้ปู่เทียบไล่กลับค่ะ
บอกว่าลูกชายเนรคุณหรืออย่างไรเอาตำรวจมาบุกบ้าน
ข้ามไปอีกคืนนึงค่ะมาจนถึงวันนี้ค่ะ
ธันวาคมตีห้า๓๐ลูกชายมาเกลี้ยกล่อมอีกรอบนึงแต่ไม่เป็นผลนะคะแปดโมง
ตำรวจก็มาเจรจาพร้อมกับลูกชายก็ไม่เป็นผลไม่สำเร็จอีก
โมงเช้าตำรวจตัดสินใจใช้แก๊สน้ำตาและระเบิดควันสิบเจ็ดลูก
ช่วงเที่ยงค่ะปู่เทียบบอกว่าขอเจอลูกสาว
ลูกสาวที่ปู่เทียบรักมาก
บ่ายโมงลูกสาวมาถึงแล้วก็หลานสาวก็มาด้วยนะคะ
ครึ่งชั่วโมงเองค่ะพอลูกสาวมาหลานสาวมาปู่เทียบยอม
มอบตัวยอมเดินออกมาจากบ้านแต่โดยดี
รวมระยะเวลาในการไกล่เกลี่ยเกลี้ยกล่อมเจรจา
เพื่อให้ปู่เทียบมอบตัวออกมาจากบ้าน
กว่าสี่สิบชั่วโมงนะคะนี่ค่ะปู่เทพออกมา
ด้วยความที่อายุเยอะแล้วอยู่ในบ้านสี่สิบกว่าชั่วโมงเนี่ยค่ะ

ก็จะมีประวัติจากชาวบ้านจากลูกหลานที่เล่าให้เราฟัง
วันนี้เราก็เลยตรวจสอบมาให้นะครับทุกผู้ชมครับ
เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
ในเทียบช่วงชวดช่วงช่วงโชธนะฮะ
ซึ่งถ้าตามประวัติเนี่ยต้องบอกว่า
เป็นคนใจนักเลงค่ะนะแล้วก็เป็นคนที่โอ้โหถึงขั้น
เคยต่อสู้กับโจรผู้ร้ายยิงโจรผู้ร้ายตายก็มีมาแล้วนะครับนายเทียบช่วงโชตินะฮะหรือว่าปู่เทียบนะครับ คือเราตรวจสอบเอาตรงนี้ก่อนตรงอายุก่อนถ้าดูจากอายุจากการแจ้งเกิดเนี่ยนะฮะเกิดเมื่อปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง อายุ แปดสิบเจ็ด ปีนะครับแต่ว่าแกไปแก้แจ้งเกิดช้า นะเมื่อวานตัวเลขออกมาก็เลยเป็น แปดสิบเอ็ด นะแต่ว่าถามเรียบร้อยแล้ว แกแจ้งเกิดช้าอายุจริงๆเนี่ยคือ แปดสิบเจ็ด นะครับภูมิลำเนาเป็น ค่ะ
คนตำบลโคตรเดืออำเภอภัยสาลีจังหวัดนครสวรรค์นะครับ
ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ในเทียบเคยได้รับรางวัลพลเมืองดี
เนื่องจากตอนนั้นได้ยิงต่อสู้กับคนร้ายเมื่อปี๒๔
จากเหตุคนร้ายบุกบ้านแล้วจับภรรยาแกเป็นตัวประกัน
ก็ยิงคนร้ายจนเสียชีวิตแล้วก็มีบาดเจ็บด้วยคนร้ายนะฮะ
ปีสองสี่ก็สามสิบเก้าปีที่ผ่านมานะฮะ
ในเทียบอยู่บ้านหลังนี้นะครับหลังที่เกิดเหตุ
กับลูกสาวคนกลางนะครับคือนางจรูนแล้วก็ลูกเขย
ก็คือนายบัลลังที่ถูกยิงเสียชีวิตนะครับ
ลักษณะนิสัยของในเทียบ ทั้งลูกนะแล้วก็น้องชายด้วยนะครับ
บอกว่าในเทียบเนี่ย เป็นคนใจนักเลงนะเป็นคนไม่ยอมคนไม่ยอมเสียศักดิ์ศรี
อาจจะเป็นคนปากร้ายหน่อยแต่ใจดีนะครับปัจจุบันนี้มี
ก็คือเบาหวานกับกล้ามเนื้ออ่อนแรงนะฮะ โรคประจำตัวนะครับ
คุณนฤทธิบุญนิ่มผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีที่ลงพื้นที่ไปนะครับ
ได้ไปตามหาตัวของบุคคล ที่เคยอยู่ในช่วงเหตุการณ์ปี สองพัน
ที่ในเทียบเนี่ยได้ต่อสู้กับโจรที่มาล้อมบ้านนะ
แล้วก็ยิงโจรนะจนเจ็บจนตายไปนี่ฮะท่านผู้ชมครับ
บุคคลคนนี้นะฮะที่เล่าให้คุณนฤทธิ์ฟังนะครับ
คือตอนนั้นในเทียบถึงขั้นได้รับฉายาว่าเป็นชาวนากระดูกเหล็ก
ได้รับฉายาจากตำรวจนครสวรรค์นะฮะนะ
ที่คุยกับเราเนี่ยคือในหรือนามสกุลสุรกิจนะครับ
อายุหกสิบเอ็ดปีไม่ใช่ใครที่ไหนเป็นลูกเขยอีกคนนึงของในเทียบ นะครับ ค่ะ
บอกว่าถ้าย้อนไปเมื่อสามสิบเก้าปีที่แล้วนะครับจำได้แม่นวันนั้นคือวันที่ยี่สิบสี่พฤศจิกายนสองพัน
ตามคำบอกเล่านะฮะเราจำลองเหตุการณ์ให้ดูนะครับ
คืนวันนั้นประมาณสองทุ่มนะครับ ในหรือบอกว่าตัวเขาเองกับภรรยาเนี่ย
รวมทั้งพ่อที่เป็นพ่อตาก็คือในเทียบเนี่ยแล้วก็แม่ยายด้วยกับหลานด้วย
นอนอยู่ในบ้าน มีโจรหกคนบุกมาที่บ้านซึ่งตอนนั้นเบิร์ดบ้านเนี่ยเปิดเป็นร้านขายของชำ
โจรทำทีเป็นมาขอซื้อเหล้า จากนั้นก็เอาอาวุธสงครามเนี่ยนะ
ที่เอามาครบมือเลยนะครับบุกไปจับตัวแม่ยายเป็นตัวประกัน
แล้วก็ต่อรองให้เอาทรัพย์สินในบ้านทั้งหมดเนี่ยมาให้ นะฮะ
โจรก็ล้อมบ้านเอาไว้ตะโกนบอกให้ยอมแพ้ซะ
แต่ด้วยความที่ในเทียบนะเป็นคนไม่กลัวคนแล้วใจเนี่ยเด็ดเดี่ยวมาก
แม้จะเป็นชาวบ้านธรรมดาก็ไม่ยอมนะฮะ
เดินไปหยิบปืนในตู้ที่เก็บไว้สองกระบอก
คือลูกซองยาวหนึ่งกระบอกนะครับแล้วก็ปืนสั้นอีกหนึ่งกระบอกนะครับ
ลูกซองยาวเนี่ยในเทียบเขาก็เอามายิงต่อสู้กับคนร้าย
ส่วนปืนสั้นเนี่ยโยนปืนมาให้กับในหรือก็คือลูกเขย
บอกให้เอาไปยิงสู้โจรนะโดยบอกให้ในหรือที่เป็นลูกเขย
ไปเฝ้าอยู่อีกประตูนึงไม่ให้มันบุกเข้ามาในบ้าน
แล้วก็บอกว่าต้องสู้กับมันนะถ้ากลัวก็วิ่งไปหยิบพระพุทธรูปหลวงปู่แหวน นะ
เอามาอุ้มเอาไว้ให้อุ้มไว้ที่มือซ้ายแล้วอีกมือนึงเนี่ยให้ถือปืนไปด้วย
ส่วนตัวในเทียบนะครับ วิ่งไปแล้วไปยิงต่อสู้กับโจรนะฮะจนเอาชนะได้
วันนั้นเนี่ยในเทียบยิงโจรตายไปสามนะบาดเจ็บอีกหนึ่งมากันหกที่เหลืออีกสองเนี่ย หนีไปได้หนีรอดไปได้
โจรมาก็มาเรียก เรียกแม่ยาย ตอนนั้นบนบ้านขาย ขายของ ช่วยของพิเตเลนเนาะ ก็มาซื้อเหล้า
ก็แม่ยายก็จับเหล้าขายไปก็เลยล็อกแม่ยายลงไป ล็อกแม่ยายลงไปแล้วก็พ่อก็มาปลุกเราก็หลับอยู่
ว่า โจรมาป้นบ้านเราก็ต่อรองกันไปถ้าว่าขึ้นมาก็ตาย ถ้าลงไปพ่อก็ตายแกบอกแต่ว่าภาษาก็คือว่าถ้ากูลงกูก็ตาย
ถ้ากูทำขึ้นมามันก็ตายไงอ่า เอาแม่ไปแล้ว เอาแม่ไปแล้ว
อยู่นอกบ้านผลสุดท้ายขึ้นมาก็ ยิง เพราะเขาขึ้นมาก่อน
ก็ยิงตายคาบันไดมันเหมือนกันแล้วแต่มันคนละม้วนนะ
มันเหมือนกันเลยเนี่ยเพราะว่าเมื่อก่อนเนี้ย
เมื่อยี่สิบสี่ปีสองสี่ อันนั้นเราตกอยู่ในวงร้อนของกลุ่มโจร มาป้นบ้าน
แต่ณวันนี้ พ่อโดนล้อมโดยเจ้าหน้าที่ พ่อทำผิด มันต่างกันตรงนี้
นี่นะครับท่านผู้ชมครับที่ลูกเขยเล่าให้เราฟังนะฮะ
นายสุรกิจบอกว่า หลังจากโจรบุกปล้นบ้านในวันนั้นนะ แล้วในเทียบเขายิงโจรตายไปแล้วก็เจ็บด้วยแล้วก็มีที่หนีไปด้วยนะครับ
ผ่านไปอีกสามสี่วันในเทียบออกไปทำนานะครับออกไปดักปลาที่ทุ่งนาตามปกตินะครับ
ปรากฏว่าไอ้โจรที่มันหนีรอดตายไปได้เนี่ยมันกลับมาล้างแค้นฮะ
แล้วยิงใส่ในเทียบเลยครับแบบนี้เลยครับทุกผู้ชมครับ
ยิงใส่เข้าไปกระสุนเนี่ยเข้าน่องสองนัดแล้วเฉียวหัวไปนัดหนึ่ง
แต่ปรากฏว่าในเทียบไม่ตายฮะ รอดตายมาได้นะครับ
ก็เลยเชื่อกันว่าเป็นของขลังหรือเปล่าที่ในเทียบมีอยู่นะครับ
เพราะว่าที่เขาจะห้อยติดตัวตลอดเนี่ยคือหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพที่จังหวัดนครสวรรค์
ก็เลยแคล้วคลาดปลอดภัยนี่ฮะพระของปู่เทียบนะครับ
หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์ตอนนั้นเนี่ย
คือถึงขั้นแบบบางคนบอกยิงไม่เข้านะหรือยิงเข้าก็เจ็บน้อยมากรอดตายมาได้นะฮะ
นี่ครับตอนนั้นก็เปิดร้านขายของชำในอดีตนะตอนนี้ก็ทำไร่ทำนามีที่นาให้เช่านะครับ
นายมานะบุญอุบลอายุห้าสิบห้าปีเป็นหลานชายลุงเทียบหลานชายของในเทียบ
เขาก็เรียกในเทียบว่าลุงอะนะหลานลุงนี่นะฮะ
บอกว่าในเทียบเนี่ยเขาศรัทธาในพุทธคุณของหลวงพ่อเดิมมาก
แล้วก็ศักยันต์เก้ายอดไว้ที่หลังด้วยทำให้รอดตายมาหลายครั้งหลายเหตุการณ์
ถ้าย้อนไปเอาแบบไม่นานนักนะนายมานะบอกว่าก่อนหน้านี้สักหนึ่งเดือนนะครับ
ในเทียบเนี่ย ให้หลวงพ่อเดิมกับปืนสั้น มอบให้กับนายประทีปที่เป็นลูกชายเพื่อเป็นมรดก
แต่อยู่มาไม่นานก็มาขอคืนจากลูกชายอย่างไม่ทราบสาเหตุ ค่ะ
ก็ไม่รู้ว่าด้วยพุทธคุณของหลวงพ่อเดิมที่ไปดนจิตดนใจหรืออะไรยังไง
ที่อยากให้เอามาเอาไว้กับตัวเนี่ยถึงไปเอามาคืนนะ
แต่สุดท้ายแล้วโอ้โห ล่าสุดแกก็มายิงลูกเขยตาย
เขาจะให้ลูกชายเขา ทั้งปืนทั้งพระนี่แหละ

ให้ประทีบคนชื่อทีพเนี่ย ให้ลงมาแล้วครับ

ครับลงมาถึงกระดายแล้วหมอขอคืน
ให้วันนั้นแล้วก็ขอคืนวันนั้น ครับ ทำไมครับ ไม่รู้

แล้วลูกก็ให้กลับคืนไป ห่วง รักมาก

มันจะยิงอะไรตรงเนี้ย

ยิงหงายเลยแต่ก็หมอก็สู้อีก

แล้วมันก็รักหมดไม่ให้ใคร
ถ้าเป็นของเขาเขาไม่ขายไม่อะไรเลย
หลวงพ่อเดิมนี่ ยิงไม่เข้า ไม่เข้ายิงบางครั้งก็ไม่ติดเลยนะ ไม่ติด อืม
บางครั้งก็แก๊ปแตกไปเลย คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราก็เลยไปหาข้อมูลเกี่ยวกับพุทธคุณของหลวงพ่อเดิม
วัดหนองโพที่ปู่เทียบห้อยติดตัวเอาไว้ตลอดเวลานะคะไปหาข้อมูลมาให้เพิ่มเติม
นี่คือที่วัดเลยนะคะที่วัดหนองโพคือชาวบ้านเชื่อในความศักดิ์สิทธิ์ค่ะ
เชื่อว่านี่แหละนะที่ทำให้ปู่เทียบรอดตายมาได้
ส่วนหนึ่งก็น่าจะเป็นเพราะพุทธคุณของหลวงพ่อเดิม
ทีมข่าวไปที่วัดเพื่อไปถามถึงความเป็นมานะคะ

เป็นพระที่เก่งเรื่องตำราพิชัยสงคราม

ถ้าใครมีหลวงพ่อเดิมไว้ในครอบครอง
ถึงแม้จะเป็นคนดีหรือคนเคยทำผิดแล้วกลับตัวกลับใจมาเป็นคนดี
หลวงพ่อเดิมท่านก็จะช่วยเหลือให้แคล้วคลาดปลอดภัย
เหตุการณ์วันนี้ที่ปู่เทียบห้อยหลวงพ่อเดิมอยู่ที่คอ
แต่ปู่เทียบยิงคนตายเพราะขาดสติประมาทสุดท้ายยอมมอบตัว
นางสาวเอ็มออนก็เลยบอกว่าก็เชื่อนะคะเชื่อในพุทธคุณของหลวงพ่อเดิม
ที่อาจจะดนจิตดนใจให้ปู่เทียบยอมมอบตัวเป็นลักษณะของการกลับตัวค่ะ ครับ
กลับตัวกลับใจมาเป็นคนดีก็เป็นไปได้นี่คือหลวงพ่อเดิมนะคะ
นี่ค่ะนางเอ็มออนก็เล่าให้ฟังถึงปฏิหารที่เกิดขึ้น
กับอดีตตำรวจนายหนึ่งค่ะคุณผู้ชม
ครับที่แคล้วคลาดจากการที่ถูกคนร้ายยิง
หลังจากศักระหลวงพ่อเดิมนะคะเดี๋ยวให้เธอเล่าให้ฟังค่ะ
คุณตาคนหนึ่งเคยรับราชการเป็นตำรวจค่ะ
ในวัยหนุ่มของท่านเนี่ยท่านบอกว่าท่านมาที่วัด

หลวงพ่อก็ไม่ได้ลงอาคมให้กับใคร
แต่เรียกท่านมาแล้วหลวงพ่อลงศักยันต์น้ำมันบนกลางกระหม่อมของท่าน
ท่านบอกว่าท่านต้องออกไปสู้กับเสือดำเสือดำยิงกรอกปากท่าน
ท่านบอกว่า อาวุธปืนไม่ไม่ยิงไม่ออกแล้วท่านไม่เสียชีวิต
ท่านบอกว่าแล้วในที่สุดก็จับเสือดำกันได้
และท่านมาที่วัดนี้เมื่อท่านเห็นรูปเมื่อท่านมาเห็นรูปหล่อของหลวงพ่อ
ท่านก็ร้องไห้ท่านบอกท่านได้ระลึกถึงบุญคุณของหลวงพ่อเดิมในครั้งนั้นค่ะ
ชาวบ้านเชื่อกันมาอย่างนี้ตั้งแต่บรรพบุรุษมาแล้วค่ะ
ใช่ค่ะเชื่อว่าหลวงพ่อนั้นมีความเข้มขลังมีพลานุภาพทางด้านวิทยาอาคมอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่จริงแล้วถ้าใครได้สัมผัสกับหลวงพ่อสิ่งที่ได้สัมผัสก็คือความเมตตาค่ะ
ที่สูงสุดลุงเทียบท่านประมาทไปแต่เมื่อสติย้อนกลับมาท่านระลึกถึง
ท่านก็มีความประสงค์ที่จะมอบตัว
ด้านหลังนี่คือ รูปปั้นของหลวงพ่อนะฮะ หลวงพ่อเดิมนะครับทุกผู้ชมครับ ค่ะ
ท่านผู้ชมครับ ลูกสาวของในเทียบเนี่ยเป็นคนพาพ่อไปส่งโรงพยาบาลท่าตะโกนะฮะ
หลังจากที่ยอมลงมาจากบ้านยอมมอบตัวนะครับ
พอตรวจร่างกายเสร็จเรียบร้อยช่วงบ่ายที่ผ่านมา
ไปให้ปากคำข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ในเบื้องต้นเนี่ยเธอก็กลับมาที่บ้านนะครับ
มาพร้อมกับ นายประทีบน้องชายเพื่อมาเก็บเสื้อผ้าเก็บข้าวของในบ้าน
เจ้าหน้าที่ก็ยังกั้นเชือกอยู่นะฮะตรงนี้นะครับ
ฝาผนังบ้านบางส่วนนี้ก็มีพังเสียหายนะฮะ
บ้านหลังที่ในเทียบ แกอยู่ข้างในบ้านเนี่ยข้างบนเนี่ยสองวันสองคืนนะครับ
คือในบ้านก็มีพวกเศษแก๊สน้ำตาด้วยนะครับมีเศษไม้ฝาบ้านด้วยนะฮะ
ที่กระจายเต็มพื้นนะครับ ลูกสาวกับลูกชายของในเทียบนะครับ
บอกว่าหลังจากได้คุยกับพ่อเนี่ย ก็บอกพ่อนะครับ
บอกว่าช่วงที่พ่อใช้ชีวิตในบ้านก่อนมอบตัวเนี่ย พ่อบอกว่ากินข้าวกินยาครบทุกมื้อนะ
หม้อสแตนเลสหุงข้าว ก็หุงกับเตาแก๊สนะ
เพราะไฟเนี่ยถูกตัดก็อุ่นอาหารในตู้เย็นกินทอดไข่กินด้วยนะฮะ
นี่หม้อในบ้านเนี่ยฮะหุงข้าวนะต้มบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปด้วย
น้ำล่ะน้ำก็ดื่มในโอ่ง ข้างบนบ้านมีโอ่งอยู่นะครับ ค่ะ
ก็ประทังชีวิตอยู่สองวันสองคืนนะครับ พ่อบอกว่าจะพยายามใช้ชีวิตในบ้านให้นานที่สุด
อะไรประมาณอย่างเนี้ยตอนที่ยังไม่ยอมออกมานะแล้ว
พอออกมาก็เลยถามพ่อนะว่าเออใช้ชีวิตยังไงเนี่ย
ลูกสาวของนายเทียบบอกว่าก่อนที่พ่อจะบอกกับตำรวจว่าขอพบเธอเนี่ย
พ่อได้กินข้าวกินยาแล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้านะฮะเหมือนกับรอเลย
รอให้เธอเนี่ยมารับ เพื่อพาออกไปมอบตัว
อยากจะเจอเธอนะเจอหลานนะเจอลูกๆนี่ฝาบ้านที่มีแตกพังเสียหายบ้างบางส่วนนะฮะ เธอบอกว่าครั้ง
แรกที่เห็นหน้าพ่อเนี่ยดีใจแล้วก็โล่งใจมากเพราะเป็นห่วงพ่อมากโดยเฉพาะเรื่องของสุขภาพนะ
ตอนที่พ่อออกมาเนี่ยนะครับ ถามว่าในเทียบออกมาในชุดอะไรอย่างที่เราเห็นเนี่ยนะ
ก็ตามที่เราเห็นแต่ลูกสาวบอกว่านี่คือชุดหล่อของพ่อเลยนะฮะ ค่ะ
ชุดแบบชุดหล่อที่สุดของพ่อเลยนะครับออกมาพร้อมกับโล่เกียรติคุณด้วยนะ

ซึ่งเธอบอกว่าก็ต้องขอขอบคุณทุกภาคส่วนนะครับ
ที่ใช้วิธีการแบบละมุนละม่อม

แล้วก็ดีใจด้วยที่พ่อไม่คิดสั้นถึงขั้นฆ่าตัวตายหนีความผิด
สาเหตุที่พ่อไม่ยอมออกมานะครับ
ขังตัวเองอยู่ในบ้านสองวันสองคืนเนี่ย
ถามพ่อแล้วอันนี้ตามที่ในเทียบเขาอ้างนะ

บอกว่าไม่พอใจตำรวจชุดแรก

ก็เลยไม่พอใจก็เลยไม่ยอมลงมาอะไรประมาณอย่างนี้
อันนี้ที่ในเทียบเขาอ้างกับลูกนะ
มีอะไร ต้นหนึ่งเขากินข้าวแต่งตัวรอ ลูกทั้ง สองคนแค่นั้นเองแล้วก็เปิด ประตูตอนไปรับก็เปิดประตูลงไป ทีนี้ตำรวจเขาก็นั่งอยู่ ไม่มีอะไรแต่งตัวรอกินยาพร้อมนะเนี่ย เพราะ เป็นห่วงแกว่าแกเนี่ยจะต้องกินยา ถามว่ากินยาเขากินยาตลอด มองลูกมาทีไรนะโอ้โห เยอะเลยว่าไงคนนะนะ เขามองมา
แรกที่เราเห็นหน้าพ่อแล้วพ่อเห็นหน้าเราเป็นยังไงบ้างแกทำยังไงบ้าง ดีใจเขาก็ บอกมาเลยกูไม่ทำอะไรหรอก

พ่อกินยาตลอดไหมเขาบอกว่ากินตลอด

เขาบอกไม่หิวเขากินแล้ว

ทุกเวลานั้นเพราะมันมีไข่

เขามีไข่แล้วก็ต้มไข่แล้วมันจะมีแกงเขาจะอุ่นแกงตลอด
อุ่นแกง เพราะว่าอาหารที่ทำ
ให้เขาเนี่ยไว้กินเช้ากลางวันเย็นเลยทำทีเดียว อืม คุณผู้ชมคะทีนี้ค่ะสำหรับลูกเขยของปู่เทียบที่ถูกยิงเสียชีวิตนะคะ
บัลลังอะนะคะศพของนายบัลลังครอบครัวก็นำมาประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดบ้านทราย
อำเภอท่ามีจังหวัดลบบุรี ญาติก็เดินทางไปร่วมงานกันด้วยความโศกเศร้า
พิธีชาปนกิจจะมีขึ้นในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะคะ นายสมพงษ์ไกรญาติพ่อของผู้ตายก็บอกว่า
ลูกชายเป็นคนดีเป็นที่รักของทุกคน ขยันทำการทำงาน
ส่งเงินให้ทุกเดือนค่ะเดือนละสองสามพัน การที่ปู่เทียบบอกว่า
ลูกชายเป็นคนที่ไปขโมยเงินเนี่ยนะ พ่อของผู้ตายยืนยันว่าไม่จริงนะคะ
ไม่รู้ว่าปู่เทียบไปเอาความคิดนี้มาจากไหน ปู่เทียบจะไปเอาเงินมาจากไหน ครับ
เทียบไม่ได้ทำงานด้วยซ้ำปู่เทียบเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า
เรื่องที่ปู่เทียบพูดออกมาอาจจะเป็นเพราะว่าปู่เทียบอายุเยอะ
หลงลืมตามภาษาคนแก่หรือเปล่า
เรื่องที่มาบอกว่าผู้ตายติดยาเนี่ยค่ะพ่อของผู้ตายก็บอกว่าไม่จริง
ลูกชายเลิกยาเสพติดมายี่สิบกว่าปีแล้ว
ความจริง ไม่เป็นความจริง ถ้ามันติดยามันจะเอาเงินที่ไหนมาส่งให้พ่อ แล้วไม่ใช่ว่าส่งเดือนนี้

เออไม่ต้องห่วงเออ
ก็คิดว่าเผาเมียมันยังพกปืน
ขนาดลูกมันเองยังอยู่กับมันไม่ได้อะ

ปิยวดีสิรินก็บอกว่ารู้ข่าวแล้วตกใจมาก

ตกใจยิ่งขึ้นว่าคนที่ยิงโอ้โหเป็นพ่อตา
ไม่รู้ว่าทำไมปู่เทียบถึงมายิงนะคะ
เป็นไปได้เพราะว่าไม่ได้มีปัญหาเรื่องเงินด้วย
มีทั้งงานทำงานรับจ้างทำหมูช่วยแฟนทำงานที่ร้านอาหาร
ก็ไม่น่าจะมีปัญหาเรื่องเงินถึงขั้นไปขโมยเงินปู่เทียบ

ก็หลายครั้งแต่แกอยู่บ้านนะอันนี้เราไม่ได้โทษเขานะ
แต่โดยที่อายุปานนี้เขาจะหลงหรือเปล่า
แต่ถ้าว่าหายหลายครั้งทำไมลุงไม่เก็บให้ดีล่ะ

ไอ้นี่มันออกมาทำงานกว่าจะเข้าไปก็บ่ายแล้วหลับ

แล้วก็เข้าอีกทีก็สองสามทุ่มแล้วออกมาอีกเที่ยงคืนอะ

แล้วถามว่าบ้านก็ไม่ใช่ว่า
ว่างหรือแกจะไปซ่อนตรงไหนอันนี้เรื่องเงินให้พี่ไม่ไม่ไม่นั่นเลย
ถ้าแค่สามพันแล้วแกมาทำกับเขาขนาดเนี้ย มันไม่ใช่นะ
แต่ถ้าหลายครั้งแกน่าจะเก็บให้ดีกว่านี้ อืมก็เรื่องที่ผู้เสียชีวิตไปขโมยเงินปู่เทียบเนี่ย
ก็เป็นเพียงคำกล่าวอ้างของปู่เทียบผู้ต้องหานะคะ
คือไม่ว่าจะอายุมากอายุน้อยยังไง
สุขภาพร่างกายยังไงจะเคยมีประวัติสู้กับโจรผู้ร้ายยังไง
แต่สุดท้ายคุณก็ไปฆ่าเขาตายไม่ได้
ใช่ค่ะยังไงก็ต้องถูกดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายนะคะ